คุณผู้ชมคะก่อนที่เราจะไปทานขนมหน้าตาน่ารับประทานที่พัทธลุง
เรามาดูเรื่องราวน้ำพระไทยสู่ราศดรไทยภูเขากันก่อนเลยนะคะ
โดยสถาบันส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมปิดทองหลังพระสืบสารแนวพระราชดำริ
และสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทัศกาล
ได้มีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
และทรงเจริญพระชนมพันศา แปดสิบแปด พันศา
และในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงเจริญพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พันศานะคะ
โดยจัดโครงการประชุมเมืองไทยอิ่มใจ
ตามรอยพระราชดำริราษดรชาวไทยภูเขาจังหวัดแม่ห้องศรนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
เสียงฟืมกี่ทอผ้ากระทบเป็นจังหวะไปมา
สลับกับการพุ่งของกระสวย

ถักทอจนได้ผ้าจกเต็มพื้นสวยงามประนีต
ด้วยฝีมือช่างทอศูนย์ศิลปาชีพแม่ห้องศร
ที่ตั้งใจเรียนรู้ทอผ้าเป็นอาชีพ
สนองพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
นางละอองหุ่นพิวครูศิลปาชีพเล่าว่า

ได้ไปฝึกทอผ้าที่โรงฝึกศิลปาชีพสวนจิตรดา
ใช้เวลาฝึกฝนสามปีกว่า
พอศูนย์ศิลปาชีพจังหวัดแม่ห้องศรสร้างแล้วเสร็จ
ก็ได้กลับมาเป็นครูสอนทอผ้าจก
ให้กับเหล่าสมาชิกศิลปาชีพแห่งนี้
ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะที่พระองค์ท่าน
มีศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้น
ให้พวกเราได้มาทำงานโดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น
ไม่รู้จะตอบแทนพ่อคุณยังไงดีอะ
ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะ
จังหวัดแม่ห้องศรไม่ได้มีดีแต่ผ้าทอ
ยังขึ้นชื่อเป็นเมืองสามหมอก
ดินแดนที่มีพื้นที่เทือกเขาสูงสลับซับซ้อน
ราศดรที่อาศัยส่วนใหญ่เป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าต่าง

จัดตั้งโครงการพัฒนาตามพระราชดำริจังหวัดแม่ห้องศร

ซึ่งศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ
ตำบลบ่องจำแปกอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศร
เป็นศูนย์แห่งหนึ่งที่จัดตั้งขึ้นตามความเหมาะสมของพื้นที่
เพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราศดร
รวมทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
และช่วยเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดน

จะมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องยาเสพติดเรื่องชนกลุ่มน้อย
เรื่องการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะครับ
ซึ่ง สร้างความเสียหายให้กับ พื้นที่เยอะมากนะครับ
ก็พระองค์ท่านก็เลยมีพระราชดำริมีรับสั่งให้กับ หน่วยงาน
ที่เข้ามาสร้างตรงนี้
นางกุ้งนางหนันติชาวไทยใหญ่
ที่อบพยพมาจากรัฐฉานประเทศเมียนมาร์
ได้เข้าร่วมโครงการธนาคารอาหารชุมชน
บ้านนาป่าแปกเมื่อปี สองพัน
ซึ่งได้รับการจัดสรรพื้นที่ให้เป็นที่อยู่อาศัยและทำกิน
เป็นอีกครอบครัวที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
จนทำให้ทุกวันนี้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น
เราจะสร้างป่าเราจะปลูกป่านะคะ
เราจะดูแลต้นน้ำของที่พระองค์ท่านห่วงใย
พระบรมราชินีนาถคือ เหมือน แม่เป็นแม่ของแผ่นดินอยู่แล้ว
แต่ก็เหมือนแม่ในดวงใจของเราตลอดนะคะ
ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ทรงทุ่มเทพระวรกายพระวิริยอุตสาหะ
เพื่อให้ราศดรได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น